สาวแยมมธิรากันบ้างค่ะอันนี้เป็นคู่รักวัดใจอยู่เหมือนกัน
กับหนุ่มไฮโซบอสนะคะเพราะว่าอยู่คนนึงเนี่ย
เมืองไทยอีกคนนึงอยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไกลกันคนละประเทศคนละฟากฟ้าแต่ว่าวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายชาย
แยมบอกเลยว่าไม่พลาดที่จะวีดีโอคอลไป happy birthday ค่ะ
อีกทั้งยังมีการส่งของขวัญชิ้นพิเศษไปให้อีกด้วย
ส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยนะคะว่าอยู่ห่างหนุ่มคนสนิทแบบนี้
ไม่กลัวเหรอว่าฝ่ายชายเนี่ยจะแอบมีกั๊กใช่ไหม
อยู่ต่างประเทศสาวสวยงาม
นักแสดงสาวบอกเลยว่าไม่หวั่นจ้าเพราะว่าตัวเองเนี่ยสายสืบเพียบค่ะ

ปี้ค่ะแฮปปี้แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรอย่างนี้
อาจจะทำงานแล้วเขาอาจจะงงว่าทำไมนู่นนี่ก็ต้องอธิบายกันไป

อยู่ที่นู่นจะเจอสาวคนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เขาละกัน ตามสบาย ครอบครัวหนูอยู่ที่นั่นเยอะ สายสืบใช่
แล้วก็ประเทศเมืองที่เขาอยู่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ
ดูได้ค่ะ
มีแผนที่แบบอย่างแบบว่างอย่างจะบินไปหาไปเที่ยวบ้างไหมคะ
ช่วงนี้น่าจะไม่แล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ เดินทางบ่อยเหมือนกัน
ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจค่ะ